เสาร์อาทิตย์มาเจอกันอยู่แล้วเจอกับผมชนะแล้วก็พี่ฝนนะครับ

แต่ไม่อยากให้คุณผู้ชมนั่งอยู่หน้าจอรอดูพวกเราเฉย
ทำไมคะถ้าจะมีอะไรให้เราทำคะ?
มีกิจกรรมดีมาร่วมสนุกกันนะครับ
แล้วก็ลุ้นรับรางวัลนะครับ
ทำตามนี้เลยครับพี่ฝนครับ ก็คือตอบมาว่าสารวัตรเก๊หรือตำรวจปลอม

เขาโดนรับน้องด้วยวิธีการใด
ซึ่งคำตอบจะอยู่ในข่าวที่เราจะอ่านในวันนี้นะคะ
ต้องติดตามตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ

ส่งคำตอบมาพร้อมกับแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมด้วย
ค่ะ รับรองค่ะว่าหมายเลขของคุณจะไม่ขึ้นบน ขึ้นหน้าจอนะ
ตรงนี้เราจะไม่ให้ดูเราจะรู้กันเอง
เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้โชคดีครับ
วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ
สบัดข่าวเด็ด เตือนภัยค่ะโจรสวมรอยไรเดอร์ย่องลักอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะคะจะเป็นยังไง
ต้องติดตามค่ะ โผล่อีกแล้ว
ไอ้คลั่งบุกโรงเรียนเหตุทะเลาะเมียพร้อมยิงปืนขู่
งานนี้ตำรวจปิดล้อมจับระทึกต้องติดตาม
แชร์สนั่นโซเชียลหนุ่มปลอมตัวเป็นตำรวจ
ติดยศพันตำรวจตรีขึ้นโรงพัก
แหมงานนี้จะเป็นยังไงต้องตามต่อกันแบบชัดๆใน
เห็นไปแค่บางส่วนนะอย่าเพิ่งรีบตอบมา

เป็นข่าวเศร้าในวงการบันเทิงครับ
คืออดีตนักแสดงสาวนะครับคุณผิงพิมพาพรลีนุษพงศ์นะครับ
เธอน่ะเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวานนี้นะครับ
โดยเพื่อนเนี่ยก็ได้โพสต์อะไรต่อการจากไปของคุณผิงพิมพาพรผ่านทางโซเชียลนะครับ
หนึ่งในหลายข้อความก็มีอยู่ข้อความหนึ่งนะครับ
ที่พิมพ์เอาไว้ว่าไปสู่สุขติและพบภูมิที่ดีนะครับน้องผิง
พี่อันดีใจที่ได้รู้จักและทำอะไรดีร่วมกันที่ผ่านมานะครับ
น้องผิงเสียชีวิตแล้วเมื่อวานนะครับแล้วก็จะรดน้ำศพในวันนี้
และในวันต่อไปก็จะสวดในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงวันจันทร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้
ทางรายการคู่กัดสะบัดข่าวนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้
ด้วยครับ ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ
คุณผิงด้วยนะคะครับอะมาที่เรื่องของน้ำท่วมกันบ้างดีกว่า
อัปเดตข่าวสารกันหน่อยนะครับ เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะคะ
ตอนนี้เพิ่มการระบายน้ำแล้วเป็น สองพันเก้าร้อย หกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็คือต้องระบายน้ำเร่งระบายน้ำออกเลย ซึ่งก็แน่นอนก็ต้องกระทบ
พื้นที่เหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อนด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูข่าวกันค่ะ
จากสถานการณ์น้ำนะคะในเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะคะ
ระดับน้ำเนี่ยสูงอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่เหนือเขื่อน
ครับ ก็มี ในสามอำเภอค่ะของจังหวัดชัยนาท ซึ่งจะมีอำเภอเมืองชัยนาท
อำเภอวัดสิงห์แล้วก็อำเภอมโนรมนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะทางเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยได้เพิ่มอัตราการระบายน้ำไปที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ครับ
เกือบเกือบสามพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอะ เอ อ วินาทีนะคะคุณเ พื่อ รักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อนนะ
แล้วก็ชะลอน้ำเหนือเนี่ยไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อนด้วยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพื้นที่ท้ายเขื่อน
ทั้งนี้นะคะจากการระบายน้ำใน เกณฑ์ดังกล่าวเนี่ย
เขาจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนสูงกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรโอ้โฮ
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เมื่อเวลาตีหนึ่ง ใช่ใช่ ก็สักประมาณตอนตีหนึ่งที่ผ่านมา
ระดับน้ำเอ่อล้นสูงกว่าตลิ่ง หกสิบสาม เซนติเมตร ครับ
ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยมีการปรับระดับการแจ้งเตือนจากธงเหลืองนะ อืม
ในสถานการณ์เฝ้าระวังตอนนี้ให้ขึ้นเป็นธงแดง ซึ่งเป็นสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตนะคะ ซึ่งเป็น
โดยคาดว่าระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะคะจะสูงขึ้นอีก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ครับ
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ อ่าส่วนพื้นที่เหนือเขื่อนในอำเภอเมืองชัยนาทนะคะ อืม
อำเภอวัดสิงห์แล้วก็อำเภอมโนรมระดับน้ำเนี่ยจะเอ่อล้นขยายกว้างมากขึ้น ครับ
ระดับน้ำจะสูงขึ้นจากเดิม สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรเลย เห็นบอกว่ามีข่าวว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะมีการปรับแผนการระบายน้ำ อีก ใช่ ค่ะ
ซึ่งขึ้นไปในเกณฑ์ สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ
วันนี้นี่แหละ ใช่เพื่อที่จะพร่องน้ำในพื้นที่เหนือเขื่อนที่กำลังเต็มอยู่ตอนนี้ ครับ
ให้ลดลงนะคะให้ผลกระทบเนี่ยต่อพื้นที่ริมตลิ่งเหนือเขื่อนแต่ละ พื้นที่กระทบน้อยมากที่สุดซึ่งเขาจะเพิ่มการระบายขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ขณะนี้ชาวบ้านที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมนะมากกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว เขาเริ่มมีความเครียดสะสมแล้วค่ะ
แบบนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อืม เออ หน่วยงานที่ เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมทีมปรึกษาทางสุขภาพจิตเพื่อให้คำปรึกษาแล้วก็เยียวยา เพราะว่าการที่จะจมอยู่ในน้ำเป็นอาทิตย์อาทิตย์ คือไม่ได้ทำงานแล้วก็เนี่ยไม่มีรายได้ เนี่ย
แล้วต้องมาอยู่นอกบ้านอยู่ในพื้นที่ที่เขาเตรียมเอาไว้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ใช่แล้วค่ะ
ก็ยังไงก็นะคะเราก็เป็นกำลังใจให้นะพวกเราก็พยายามที่จะลำเลียงนะคะของไปช่วยเหลือกันแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปอย่างแน่นอนนะครับทานน้ำใจจากไทยรัฐนะครับไปดูที่อยุธยากันหน่อยที่นั่นนะครับ
มีเหตุที่ว่า กู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมซึ่ง เป็นผู้สูงอายุ ค่ะ
ก็พยายามหนีน้ำท่วมออกมาคุณยายท่านนี้ครับบอกว่าอะไรอะไรก็เอาออกมาไม่ได้
ขออย่างเดียวนะฮะที่เอาออกมาให้ได้เลยก็คือ
วิทยุทานซิสเตอร์ครับ โอ้โห น่ารัก วิทยุ ระวังเออวิทยุยายวิทยุยาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เลย คุณสมเด็จพระอริ
นี่ครับคุณยายบอกขาดอะไรก็ขาดได้ในบ้านทิ้งไว้เถอะ
แต่ขอแล้วกันเอาวิทยุทรานซิสเตอร์เอามาให้ยายที
โถคุณยายนี่คือเพื่อนแท้
คุณยายเลยนะคะ ใช่แล้วล่ะครับคุณยายบอกเออแกขาดไม่ได้เอาคุณต้องเข้าใจนะ
คนที่เขาเป็นผู้สูงอายุบางครั้งบางคาเขาไม่ได้เล่นมือถือ
ถามว่าเขาเล่นได้ไหมผมว่าหลายคนก็เล่นได้ แต่ด้วยความเคยชิน เล่นได้
ครับ เขาบอกว่าวิทยุเนี่ยคือเขาใช้แล้วมันถนัดดี แล้วเขาอยากจะมีเอาไว้เพื่อฟังข่าวสารในทุกวัน ใช่แล้ว ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจุดท่าเรือพร้อมทีมงานเข้าไปช่วยเหลือคุณยายตลับนะครับ
อายุแปดสิบหกปีที่อยู่ภายในชุมชนบ้านยางนมตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัด พระนครศรีอยุธยา

โอ้โห นี่นี่เอวเหนือเอวเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับก็ต้องใช้เรือท้องแบนแบบนี้ในการขนย้ายผู้ที่ประสบภัยรวมไปถึงข้าวของต่างนะครับ
เพราะอะไรบ้านบ้านแต่ละหลังเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีเขายกสูงแล้วนะ

ถูกต้องครับแต่สุดท้ายมันก็ยังต้องเจอกับน้ำท่วมแบบนี้อยู่ดี
เพราะน้ำมันท่วมสูงเกือบสองเมตรถามว่าเกือบสองเมตรนี่ยังไง

ไม่ใช่สัดส่วนของเพลงพี่ฮาย
แต่เรื่องของเรื่องนะครับหลายคนเนี่ยที่เขาต้องเดินลุยน้ำเพื่อจะหลบน้ำท่วมเนี่ย
บางคนถ้าอายุแบบกลางเป็น วัยกลางคนมันก็ไปได้ใช่ไหมล่ะ

แต่ถ้าคนแก่คนชะลาก็ต้องมาช่วยกันแบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อย่างคุณยายท่านนี้ ทีมกู้ภัยฮะต้องเอาออกทางหน้าต่าง
แล้วค่อยลำเลียงออกมา
แล้วคุณยายเองก็แกร้องขอนะ
อะไรก็ได้ไว้ในนั้นไม่เป็นไรหรอกยายไม่ว่า
แต่ยายขอแล้วกันวิทยุทรานซิสเตอร์
ขอเอาออกมาให้ยายหน่อย
ก็รุ่นนี้ค่ะต้องฟังวิทยุทรานซิสเตอร์นะ
ไปไหนก็เอาไปด้วย

เพราะว่าถ้าไปหาซื้อตามร้านทั่วไปที่เขามีขายวิทยุทรานซิสเตอร์
หลายร้านบอกว่าขาดตลาดหาไม่ได้แล้ว

ก็เป็นกำลังใจให้คุณยายนะคะได้วิทยุกลับคืนมาแล้ว
และแน่นอนครับทานใจไทยรัฐ
เตรียมจะส่งมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างที่จังหวัดอายุทยา
ใช่ค่ะ พวกเราก็เตรียมแพ็คของแพ็คของอะไรช่วยกันแล้ว

เรามีความรู้สึกว่าสามัคคีคือพลังมันเป็นแบบนี้นี่เอง

เมื่อวานนี้นะคะทางไทยรัฐกรุ๊ปนะคะจัดโครงการทานใจไทยรัฐขึ้น
โดยมีนี่ค่ะท่านผู้บริหารนะคะ มีผู้ประกาศข่าวแล้วก็พนักงานในเครือ
ร่วมกันแพ็คถุงยางชีพเพื่อลงพื้นที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
บอกเลยค่ะว่าเมื่อวานนี้สนุกมาก จริง
มีทั้งผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีมากันเยอะเลย

พี่เบิร์ดนัทพงศ์ อ่าน้องใบเตย

อันนี้สามสาวสามสาว ค่ะมีหลายคนเลยมีทั้งน้องฝนด้วย
น้องฝน มีน้องใบตองมีน้องฝนด้วย
ครับแล้วก็มีคุณตาชนะด้วย
นะคะมีคุณตาชนะด้วยเรายกทัพยกทีมกันมาเลย
เอาไปดูกันหน่อยว่าคุณฝนเขาพูดว่าอะไรกันบ้างคะ

เหล่านี้ไปให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็จะไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพราะที่นั่นน่ะเอาบอกตรงๆนะอยุธยาเหมือนเป็น แหล่งที่แบบ เก็บ น้ำเลยอะเออ อา เป็นแหล่งที่แบบว่าตรง นั้นเนี่ย คือน้ำท่วมมากที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า ธารใจไทยรัฐกำลังไหลไปแล้วนะคะยังไง อดทนรออีกสักนิดหนึ่งนะคะ ครับ
อังคารที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้จะลงพื้นที่แล้วก็ไปมอบถุงยางชีพกันนะครับ
มาที่เหตุภาวะ ภาวะอีกแล้วเหรอ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชดูเรื่องนี้กันหน่อย
เนี่ยฮะไปทางใต้นะครับคือเรื่องของเรื่องฮะตัวผู้หญิงทะเลาะกับสามี
ตัวสามีน่ะเหมือนกับว่ามีความยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
พอทะเลาะกันแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าตกลงเรื่องลูกอะไรกันไม่ได้
ตัวสามีครับเลยรีบไปที่โรงเรียนของลูก
เพื่อที่จะไปชิงลูกมาแต่ว่าที่ไปน่ะไปพร้อมกับความคลั่ง
อาวุธปืนแล้วในรถยังมียาเสพติดอีกครับ
มันน่ากลัวมากสุดท้ายเจ้าหน้าที่
ร่วมด้วยช่วยกันจับตัวจนได้นะครับ

ดีครับดีไม่งั้นเราไม่รู้เลยนะครับ
ถ้ายังจับไม่ได้มันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นอีกนะครับ
ทางตำรวจกองปราบครับเขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจาก
แม่ซึ่งเป็นภรรยาของนาย
ธีรพงศ์เกื้อหนุนนี่แหละครับ โอ้โหคือแม่ของลูกที่เขาอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ ค่ะ
ตัวนายธีรพงศ์เนี่ยจะไปชิงลูกมาไง นายธีรพงศ์เกื้อนุ้ยหรือว่าหลำ
อายุสามสิบสามปี พกพาอาวุธปืนเข้าไปในรถฮะ
แล้วกำลังจะไปรับลูกอายุเจ็ดขวบที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในท้องที่หมู่หนึ่งตำบลควนพังอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
คือนายธีรพงศ์น่ะมีความหวาดระแวง
กลัวว่าเมียภรรยาเนี่ยนะที่ทะเลาะกันเนี่ย
จะพาลูกหนีกลับนครราชศรีมาจะพาหนีไปอีสานโคราช
ก็เลยทะเลาะกันแล้วยังไงล่ะ
ทะเลาะกันแล้วเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยต้องการจะไปเจอลูกก่อน
ก็เลยบึงรถไปรับลูกที่โรงเรียน
แต่ไปด้วยความแบบว่าทะเลาะกัน
ไปด้วยความโมโหมีโทษะไปด้วย
ตัวภรรยาเห็นและท่าไม่ดีเลยโทรไปแจ้งคุณครูที่โรงเรียนก่อน
ว่าจะมีนายคนนี้นะมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนให้ระวังไว้นะ
แล้วทางโรงเรียนก็เลยแจ้งไปทางตำรวจครับ
ตำรวจกองปราบในพื้นที่ฮะก็เลยทำการรวบตัว
ตั้งจุดสกัดไว้ก่อนเลยนะแล้วก็รวบตัวเอาไว้ได้ทันฮะ
ตอนแรกน่ะตำรวจแสดงตัวแล้วนะบอกให้นายธีรพงศ์หยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวมาพูดคุยกันดีแต่ไม่คุยดีหรอกครับ
เดี๋ยวคุณดูภาพไปนะครับนี่ยิงปืนยิงปืนใส่ตำรวจ
เท่านั้นไม่พอนะครับขับรถฮะ
ขับรถพุ่งชนรถตำรวจอีกต่างหาก
ยิงไปกี่นัดยิงไป สี่นัดอะนี่คือ สภาพโอ้ นี่ไงนี่ไง
รถครับรถกระบะของเขาที่ใช้ก่อเหตุ
ขับพุ่งชนรถตำรวจเฉยเลย เรียกได้ว่าคุ้มคลั่งมาก ค่ะ

โอ้โหแล้วอย่างนี้ถ้าไปถึงโรงเรียนถ้าไม่มีใครดักจับไว้จะเป็นยังไง
นั่นคือสิ่งที่หลายคนดูข่าวนี้แล้วก็คิดไปแบบนั้น

มีเพื่อนของนายคนนี้มาด้วย
มากันสองคนในรถพบปืนสองกระบอก
เป็นปืนพกสั้นขนาดเก้ามมกับปืนยาว

แล้วดูสภาพหน้าของคนก่อเหตุยิ้มระรื่นแบบนี้
เอ๊ะเหมือนมีความเหมือนมีความเสพด้วยไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เหมือนว่าครองสติไม่อยู่แล้วครับ

คนร้ายเนี่ยก็ให้การวกไปวนมาอ้างว่าเพิ่งพ้นโทษจากคุกบ้าง
จะแบบว่าออกมาได้ไม่นานเพราะว่าเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด

แล้วก็ลงไม้ลงมือซ้อมเมียอีกต่างหาก
แล้วในตอนเกิดเหตุเขาก็จะไปรับลูก
โอ้โหสุดท้ายเป็นอย่างนี้นี่แหละครับค่ะ
หลายคนเขาก็เป็นห่วงว่าจะเกิดเหตุไม่ดี
คุณผู้ชมเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยดูแล้วหลายคนก็เป็นห่วงจริง
แล้วดูสภาพเขานี่แค่ภาพนิ่งตอนยิ้มนะ
อยากให้ดูตอนที่เขาคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตอนจับได้แล้ว

ค่ะ ไม่ครับ ไม่เคยเลยครับผม
เสพมากี่ปีแล้วเดือนครั้งสองครั้งเนี่ยเริ่มเสพตั้งแต่เมื่อไหร่กี่ปีแล้ว อืม เออประมาณ อ๋อเพิ่งอ๋อเคยออกจากคุกติดคุกมาเก่า ครับ
ผม อ๋อ ครับ ติดคุกคดีอะไร คดียา

ให้ฟังเนี่ยไม่ได้ว่าให้ฟังให้รู้เรื่องนะ

ไม่รู้เรื่องค่ะเพราะว่าลิ้นพันกัน
ครองสติไม่อยู่แล้วแล้วเคยติดคุกมาแล้ว
สุดท้ายออกมาแล้วก่อเหตุลักษณะแบบนี้

แล้วถ้ากลับเข้าไปแล้วจะได้มีโอกาสได้ออกมาอีก
นั่นคือคำถามสำคัญนะครับที่สังคมตั้งคำถามไว้ว่า

เมื่อออกมาแล้วกลับว่าไม่ใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์
ออกมาแล้วกลับมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้

ก็ต้องตั้งคำถามไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง
จะมีมาตรการยังไงในการดูแลสิ่งเหล่านี้นะครับ

ข่าวนี้แหละจะอยู่ในคำถามนะคะ

เพิ่งติดยศพันตำรวจตรีมาหมาดๆ
เขาเดินทางไปที่สอนอดินแดงเพื่อไปพบผู้กำกับ
แต่พอไปเจอตำรวจจริงตำรวจจริงจับได้

แต่รับด้วยวิธีการไหนไปดูค่ะ
นี่ไงเป็นไงเป็นไงเจอรุ่นพี่รุ่นน้องล่ะรับน้องเลย

อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
เขาเรียกว่าการพุ่งหลังหรือเปล่า
แบบนี้เขาเรียกว่าการพุ่งหลังเอาอีตายพูดไปแล้ว
งั้นหมายความว่านี่คือคำตอบหรือเปล่า

เครื่องแบบตำรวจติดยศพันตำรวจตรีนะคะ
ทำไมต้องมาโดนพุ่งหลังแบบนี้

ผู้ชายคนนี้แต่งเครื่องแบบตำรวจติดยศพันตำรวจตรี
เดินทางมาที่สอนอดินแดงค่ะแล้วขอพบผู้กำกับสอนอดินแดง

เพื่อที่จะมารายงานตัวเพื่อรับตำแหน่งใหม่

โดยเขาเป็นนักเรียนในร้อยรุ่น เจ็ดสิบ

ทางพนักงานสอบสวนสนดินแดงที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ก็เอ๊ะเมื่อดูอายุหน้าตาท่าทางแล้วไม่น่าจะติดยศพันตำรวจตรีได้

และในช่วงนี้ก็ไม่มีการแต่งตั้งรับตำแหน่งใหม่ด้วย

ตำรวจจริงถามตำรวจปลอมคน
ตำรวจปลอมว่ามาจากหน่วยไหน เออ

แล้วก็ยังมีท่าทางพิรุษก็เลยขอตรวจบัตรประจำตัวข้าราชการ
สรุปค่ะไม่มีบัตรค่ะ

พอถามชื่อก็ได้ชื่อว่า นายคำฝน ว่า

นายคำฝนนะคะขอสงวนนามสกุลนะอายุสามสิบปีครับ

บอกว่านายคำฝนยอมรับว่าตัวเองไม่ได้เป็นตำรวจ

ก็ไม่ได้ว่าหรอกถ้าใจมันรัก

แต่คุณอยากเป็นแล้วคุณเอาเครื่องแบบเขามาใส่

เขาได้มายังไงรู้ไหม เครื่องแบบเนี้ยยังไงครับ

ซื้อมาจากเขาเรียกว่าอะไรออนไลน์นะคะ

ตำรวจสนดินแดงก็ต้องจับกลุ่มตัว

เขาเป็นชาวกาลสิน อ๋อเป็นคน
จ้างพักอยู่กับนายจ้างที่บ้านเช่า
ในอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะคะ

เบื้องต้นก็คือว่าได้แจ้งข้อหา แต่งเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์เออ
แล้วก็นำตัวนายคำฝนเนี่ย เออ
ไปและส่งดำเนินคดีตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งเรามองว่าเขาคงรักการเป็นตำรวจมากอะ
ก็อย่างที่บอกไอ้รักก็ไม่ว่าแต่ก็ไปทำตามให้มันถูกขั้นตอนสิ
ไม่เกี่ยว ไม่เหรอ?

ใจมันรักแต่ว่ายังไงก็มันไม่ได้นะ
มันผิดกฎหมายเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดเอานะคะ

แล้วมันซื้อได้จริงเหรอคะไอ้เครื่องหมายอะไรยศต่างเนี่ย
คือมันอาจจะมีที่ที่ขายสำหรับคนที่เป็นตำรวจแล้วจริง
อะไรแบบนี้ที่เขาเพื่อไปติดยศเพื่อจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ แต่ปัญหาคือหาเรื่อง
เพราะไปถึงสอนอเองเลยให้ได้โดนจับเองเลย
อันนี้น่าคิดเหมือนกันว่าเขามีปัญหาเรื่องของความคิดหรือเปล่าเอาไปเช็คกันดูต่อนะครับ

อะไรอะไร อะไรพุ่งพุ่ง แล้วไปข้างหลังไปตอบให้ถูก พุ่งพุ่งหลัง พุ่งหลังเหรอ
เพราะเราถามไปว่าเขารับน้องตำรวจเก๊ด้วยวิธีการใดนะครับ
อะไปดูข่าวนี้เรื่องของเว็บปลอมที่อ้างว่าเป็นเพจของทางธนาคารออมสินกันครับ
ก็ต้องบอกกันไปแบบนี้เพื่อให้ทุกคนนั้นเข้าใจนะครับ
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยเขาบอกว่าได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยธนาคารออมสินกระทรวงการคลังก็พบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จนะครับ
ที่เป็นเพจทางการของธนาคารออมสิน
เขาจะอ้างตัวเป็นธนาคารแล้วก็จะมีโครงการต่างนู่นนี่นั่น
เพื่อ ให้ใครที่สนใจกดลิงก์บ้างให้ข้อมูลบ้าง ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะหลอกไปเอาเงินให้โอนจากเงินในบัญชีของตัวเหยื่อ
ก็เลยขอเตือนนะฮะบอกเลยว่าอย่าไปกดไลค์กดแชร์
ไม่ต้องไปสมัครสมาชิกอะไรทั้งนั้นนะครับเช็คให้ดีแล้วกัน
และที่สำคัญถ้าคุณมีข้อสงสัย
ที่เกี่ยวกับของธนาคารออมสินก็ไปให้ถูกที่

คือพวกของปลอมพวกนี้มันจะมาในมากมายหลากหลายธนาคาร
มันไม่ใช่แค่สีชมพูออมสินหรอกครับ

เพราะฉะนั้นนะครับก็โทรไปสอบถาม
ต้นทางธนาคารจริงจะดีกว่าครับ

ขโมยอะไหล่รถจักรยานยนต์ที่จอดที่ลานจอดรถ

เขาน่าจะเล็งไว้แล้วแหละ อ่า อืม
ว่าเขาต้องการรถคันไหนเอาไปดูภาพกันค่ะ
ในภาพนะคะภาพจากวงวงจรวสั้น
กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดโอ้พอดีฝนมาจากภาคอีสานนะคะฝนเป็นคนอุดรค่ะ
แต่ก็น่ารักดีภาษาน่ารัก
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพคนร้าย
ช่วงตีห้าสิบเอ็ดนาที ของวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานะคะอืม
สวมแมสปิดบังใบหน้านะคะขี่รถเข้าไปบริเวณลานจอดรถของแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ที่ซอยประชาชื่น แปด แยก หก ตำบลท่าทรายนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ก่อนที่จะขับวนแล้วก็เดินสำรวจดูลาดเลาเนี่ย
โดยบางช่วงเนี่ยเขาได้ดับเครื่องรถด้วย
แล้วก็ใช้เท้าแบบว่าเหมือนแบบใช้มือเนี่ยเข็นเพื่อที่ป้องกันเสียงดังไง ครับ
จากนั้นหนาไปดูกล้องอีกมุมหนึ่งในช่วงตีห้าสิบหกนาที
คนร้ายเขาก็จอดรถแล้วก็เดินสำรวจภายในลานจอดรถนะ
ก่อนที่จะเดินไปที่รถของผู้เสียหายแล้วก็ถอดอุปกรณ์บางอย่าง
ด้านหน้ารถแล้วก็ขโมยไป
ซึ่งนางสาวสโรชาชูชื่นนะผู้เสียหายเนี่ย
เขาเล่าว่าตอนประมาณเจ็ดโมงเช้า

พอมาถึงรถเท่านั้นแหละพบว่าเอ๊ะ
หมวกกันน็อกเนี่ยอยู่ผิดที่ อ้าว
ก็เลยรู้ว่ารถเนี่ยถูกขโมยอะไรนะ
คนร้ายเนี่ยเข้ามาลักอุปกรณ์กันสะบัด
ที่ติดอยู่ด้านหน้ารถเนี่ยค่ะ
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท

น่าจะเตรียมเครื่องมือแบบพวกประแจเนี่ย

ไม่ได้ถอยง่ายค่ะดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

ซึ่งจริงเนี้ยคือมันมันน่าจะถอดยากพอสมควร

น่าจะมีความชำนาญมากพอนะคะ
น่าจะมีการเล็งเป้าไว้ก่อนด้วย

วางหมวกกันน็อกแบบเหมือนปิดบังอุปกรณ์เอาไว้
แต่ว่ารูปภัณฑ์คนร้ายก็คือ

คุ้นเคยอาจ จะไม่ใช่คน แถวนี้ ไม่คุ้นเคย ค่ะ
ซึ่งเธอก็ฝากบอกถึงผู้เสียหายเอ่อ ฝากบอกถึง คนร้าย ฝาก บอกถึงคนร้ายคุณ ตำรวจอ่าคนร้ายด้วย
บอกว่าเดี๋ยวก็ถูกตำรวจจับตัวได้
ของแบบนี้ถ้าไม่เอาไปใส่รถตัวเอง

ถ้าอยากแต่งรถทำไมไม่ลงทุนเองอะ
แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ย

กระเป๋าเป็นของโรบินฮูด มันน่าจะเป็นการอำพรางหรือเปล่า ใช่ใช่ก็คือเหมือนให้ไขว้เขวอะไรประมาณเนี้ย

ถูกต้องค่ะก็น่าจะอำพลางใช่ค่ะ

สภ.รัตนาธิเบศก็ได้ลงพื้นที่ตรวจ
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง

แล้วก็ทะเบียนรถแล้วก็เร่งตัวติดตามมาดำเนินคดีแล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับมีอยู่คลิปคลิปหนึ่ง
มันเป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้ในสถานบันเทิง
อารมณ์เป็นร้านอาหาร

หลายคนมาตั้งข้อสังเกตแล้วก็คำถามว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
ที่มีเด็กตัวเล็กอยู่ในนั้นด้วยครับ
โอ้โหตัวแค่นี้กี่ขวบคะเนี่ย
โอ้โหนั่นสิครับยังเป็นเด็กหญิงเด็กชายอยู่เลย
ใช่ค่ะน่าจะประมาณสักห้าขวบหกขวบ
อะคลิปนี้นะครับก็ไปดูมาเอ๊ะ
เรื่องของข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารร้านหนึ่ง

เนี่ยฮะวิภาควิจารณ์กันไปเยอะครับ
ชาวโซเชียลนะพอได้ดูคลิปนี้คอมเมนต์กันเยอะมากมาย
แล้วล่าสุดเนี่ยหน่วยงานภาครัฐก็ลงไปตรวจสอบด้วย

ก็ลงพื้นที่ไปยังร้านดังกล่าวนะครับ
ก็ไปเจอกับเจ้าของร้านแล้วก็บอกว่านี่
ตัวผมเองชื่อว่านายสายชนทองดี
แล้วก็ทำการสอบถามผู้จัดการแล้วด้วยว่า
ไอ้คลิปนี้มันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น

ตามข้อมูลนะเขาบอกว่าครอบครัวของเด็กเนี่ย
มาที่ร้านเมื่อปลายเดือนที่แล้วก็คือสักกันยายน

เด็กทั้งสองคนเนี่ยก็มากับครอบครัว
และทั้งหมดทั้งมวลเขาก็รับประทานอาหารร่วมกัน
แล้วอย่างนี้ใกล้เวลาสี่ทุ่ม

แล้วไอ้ช่วงเวลาสี่ทุ่มมันเกี่ยวอะไรกัน
คือมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ว่ามีการพักดนตรีสด
แล้วจะมีการเปิดเพลงโดยดีเจ
ช่วงนั้นแหละก็คงจะเป็นช่วงโจ๊คึมกันแล้วล่ะ

ก็เป็นช่วงที่จะเปลี่ยนจากบรรยากาศร้านอาหาร

ร้านนี้จดทะเบียนเป็นแบบบาร์และร้านอาหาร

ก็เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือหกโมงครึ่ง
เป็นต้นไปยาวไปประมาณนั้นจนถึงเวลาก็คือสักประมาณตามที่เขากำหนดอะเนาะ

ก็มีคนเนี่ยนะฮะ ลูกค้ามาใช้บริการปกติ
และเคลียร์พื้นที่

เคลียร์พื้นที่ก็คือให้เด็กและเยาวชนออกจากร้าน

และจะเป็นอีกกลุ่มนึงครับพวกแบบกลุ่มที่เขาจะมาเที่ยวผับ

เขาก็จะมาใช้บริการกันนะเนาะ

นายสิทธิชัยไทยเจริญนายอำเภอเมืองสุราธานี
ตอนนี้ท่านเองก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งในเรื่องของพรบคุ้มครองเด็กและเรื่องของการควบคุมสถานบันเทิง
หากพบว่ามีการกระทำความผิดก็จะดำเนินคดีนะครับ

โอ้โหเนี่ยฮะดูแล้วก็
อาจจะเป็นภาพที่ถ้าในสังคมไทยเราก็อาจจะไม่เหมาะสม
คือมันตั้งคำถามไปอีกมากมายเลยพี่ฝน
ต้องให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปไล่เช็คดูว่า
แต่ละผับแต่ละที่อะไรยังไงมีการจด แบบไหนกันแน่นะครับ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แต่ถ้าพี่ฝนแนะนำนะหนูเต้นที่บ้านดีกว่าเต้นที่บ้าน
ให้ถึงวัยก่อนนะถ้าอยากจะไปก็ไม่มีใครว่าหรอก
ค่ะไปดูกันต่อนะคะสาวตกใจค่ะแฟนหนุ่มนอนในรถ
แล้วปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นก็เลยไปเรียกคนมาช่วย
แต่สุดท้ายกู้ภัยที่มาช่วยค่ะ วิ่งหนีแทบไม่ทันค่ะ อ้าว โอ้

โอ้เนี่ยเนี่ยเขามางัดรถช่วย

เนี่ยค่ะกู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถานพานทองนะคะ
โอ้โหถอยออกมาจากรถแทบไม่ทันเลย
หลังจากที่นายพล
นายพล นะคะ ชื่อนะคะ นายพล ชื่อ ชื่อสมมุตินะ
งวงเงียตื่นขึ้นมาแล้วก็ต่อยสวนออกมานอกรถเลย

จากนั้นก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำด่าเจ้าหน้าที่ต่อแล้วก็คำสุดท้ายของเขาคือ
จะเอาปืนไหม แล้วก็ทำท่าลื้อหาของอะไรบางอย่าง
กู้ภัยวิ่งออกมาแทบไม่ทันเลย
นี้ใช่ไหม ที่ประมาณว่าพอหันกลับไปเด็กลื้ออะไรสักอย่างแล้ว ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเห็นแล้วเป็นเราเราก็กลัวนะ
ซึ่งแฟนสาวของผู้ก่อเหตุนะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้แฟ
หนุ่มออกไปซื้อของมากิน จากนั้นก็หายไปเธอ ก็เดินตามหารอบบ้านเลยก็มาเจอนอนอยู่ในรถเก๋งเนี้ย นอนมาชั่วโมงกว่าแล้วนะ แถมไม่ได้ติดเครื่องแล้วก็ไม่ได้เปิดกระจกไว้ด้วย อืม อืม เอออืม
เคาะเรียกก็ไม่ตื่นก็เลยกลัวว่าจะเป็นอะไรไปก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัย
พอกู้ภัยมาถึงเท่านั้นแหละก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะกว่าจะงัดได้อะ
เสร็จแล้วนะคะขณะที่แบบกำลังงัดอยู่เขาก็ตื่นขึ้นมาพอดีแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นก็ได้เกลี้ยกล่อมพาไปนอนพักในบ้านสงสัยคงจะนอนไม่เต็มตื่น

ก็เลยงอแงหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีเรื่องของมึนเมาด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเท่าที่ทางกู้ภัยเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวเขาบอกว่าเหมือนนะเหมือนจะมีลักษณะแบบนั้นนะ
แต่เราก็ไม่ได้ฟันทงว่าเขาเมาหรือเปล่านะ
เห็นแล้วตกใจ เพราะฉะนั้นตกใจแบบนี้พักหน่อยไหม เห็นแล้วตกใจค่ะ อ๋อ
พักกันพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกับเรากันต่อครับ

ยังส่งคำตอบกันมาได้นะครับคุณผู้ชมครับกับข่าวที่เราเล่าไปในเบรกที่แล้ว ใช่

ไปดูกันหน่อยละกันคุณผู้ชมยังไงซะยังมีเวลาส่งมานะครับว่า
ทางตำรวจจริงเนี่ยเขาทำการรับน้องใหม่ตำรวจเก๊ไม่ใช่ตำรวจจริงอะเขาทำยังไง

ส่งกันมาได้เดี๋ยวไลน์เดี๋ยวจะขึ้นสดตรงนี้แล้วดูซิว่าใครจะตอบถูกและเป็นผู้โชคดีของเรานะครับ

ฝนก็น่ารักอยู่แล้ว แต่น้องๆหนูๆคนนี้เด็กคนนี้น่ารักสุดๆอ้อนคุณพ่อขอมีแฟน
ดูสิว่าจะได้ไหมติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
Daddy หนูมีแฟนได้ไหม ไม่ได้ค่ะ อุ้ย Daddy จะมีแฟนได้ไงอะคะ โอ้ย Daddy ก็ดื้อเหรอฮะ Daddy ก็ดื้อเหรอฮะ ยังเป็นเด็กอยู่เลยค่ะ โอ้ baby จะเป็นแฟนกันอะ เออ daddy จะดื้อเหรอคะมีวีนด้วยนะ
ขออนุญาตทีมงานนะขึ้นเสียงได้เลยแล้วเดี๋ยวฟังแล้วก็เล่าด้วยกันด้วย

ผมขอพี่ฝนพี่ฝนลองพูดแบบน้องคนนี้ได้ไหม

งั้นหนึ่ง สอง สามขอแบบนี้เลยครับ
ได้ได้อยู่
น่ารักแต่น้องคนนี้คือทำแบบมันน่ารักแบบเป็นธรรมชาติ

เป็นความใสซื่อของเด็ก

ลูกหนูโตก่อน
แต่อาจจะเป็นแฟนเป็นความสัมพันธ์แบบน่ารักไง
อย่างนี้ละกันคุณพ่อเขาก็ห่วงลูกสาวเป็นเรื่องธรรมดา

งั้นหนูเล่าต่อได้ยังคะ ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ พอแล้วพี่ฝนจะทำอย่างนี้พี่

โอเคโอเคเดี๋ยวจะตลกเกินไป
ครับช่วงนี้ฝนตกหนักเนอะ จริง

เขาน้ำท่วมโชคดีเขามีเรือค่ะ
ขึ้นก่อนเนี่ย
พี่ผลบอกว่า
ว่าน้องเขาไม่น่าจะโชคดีที่มีเรือ
แล้วล่ะครับ เอ้ยเราก็นึกว่าจะรอดไงคือโชคดีมีเรือ
ก็นึกว่าจะรอดที่ไหนได้เจอคลื่นซึนามิมาทีเดียวนะคะ
ไททานิกก็ไททานิกเถอะคว่ำเลยนะคะ

แต่ว่าคนที่เดินเนี่ยสะใจเลยนะ

เพราะว่าเนี่ยเปียกน้อยกว่าคนที่ขึ้นเรืออีกนะ
นั่นน่ะสิก็แหมมันก็เกิดขึ้นได้
ถ้าไม่ชินที่จะพายเรือเนาะ

ขอบคุณคลิปนี้นะคะโดนอะไรเนี่ย
กิ๊บอ่าขอบคุณนะคะ ว่าบางทีชื่อภาษาไทยไปเขียนในภาษาอังกฤษ
มันก็จะสะกดยากนิดนึง คุณผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ไม่อยากให้พลาด สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นวันนี้
กับรายการดีนะครับรายการรถมหาสนุก
สัปดาห์นี้ครับเรารวบรวมมหากรรมโชว์มหาสนุกตอนสอง
ที่มาพร้อมกับความสามารถพิเศษกว่าสิบโชว์สิบชนิด
ที่ดูแล้วต้องบอกเลยว่าเอิ้ง
อ่าแถมมาพร้อมกับความฮานะคะ
จากปริศนาที่มาร่วมรายการ
รับรองค่ะเทปนี้ฮาและก็มีสาระความรู้อย่างแน่นอนค่ะครับ
วันเสาร์ที่ แปด ตุลาคมนี้นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นนะครับ
รายการรถมาหาสนุกทางช่องไทยรัฐทีวี

ค่ะ ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียว

มาดูข่าวกันต่อนะคะแต่ ว่ายังส่งคำตอบมาได้อยู่นะครับ

เมื่อเพื่อนบอกว่าได้รักเขาได้แต่มองเขาแต่เขาไม่รัก
แล้วคนที่ไม่ถูกรักเขาตอบกลับเพื่อนแบบเจ็บแสบมาก

อืม มองอะไร มองเขา
ก็ได้แค่มองเขาอะเพราะเขาไม่รัก
ไม่รักอย่ารักอย่าเปรตไม่ได้สนใจอย่าไม่ไม่รักอย่าปลื้มกูอย่างตากูรวยอย่าแม่ไม่สนใจอย่าเป็นรวยรักไม่รักลงมันรถกูยังตากูมีทองกูยังเออไปเลยไปไปเลยไป เออ เดี๋ยว

คือประมาณว่าไม่รักก็ไม่รักอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันแรปยาวเลยอะ

ไม่เข้าใจแต่รู้สึกสำนึกผิดไม่ทันนะคะ

ไปก็ไป ไอ้ตรงเนี้ย
ก็คือน่าจะแบบว่าเออไม่รักก็รักรักก็รักไม่รักก็ไม่รักอะไรประมาณ
อันนี้คือความน่ารักของสำเนียงทางใต้เขา

จริงต่อให้ชมหรือน่ารักถ้าพูดเร็วเนี่ย

ยังไงก็น่ารักนะคะแต่คนใต้จะพูดเร็วๆแบบนี้แหละ อุ้ย
จะบอกให้ไอ้ลักษณะประโยคคำพูดแบบนี้
แม่ผมคนใต้คนสามุย
เวลาทะเลาะกันนะแม่แม่โกรธผมนะ

ไม่ทันได้สำนึกแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแม่พูดอะไรบ้างนี้
น่ารักมากๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
คลิปจาก ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่า
สมพงษ์สองศูนย์ศูนย์สามนะคะหรือจะเรียกว่า
มโนราสมพงษ์จำเริญศิลป์ก็ได้ค่ะ
ลองไปดูในติ๊กต๊อกของเขานะครับ

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าว
เสาร์อาทิตย์นะคะวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกา
ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานะคะ และ
ผู้โชคดีของเราวันนี้จะเป็นใครกันล่ะ
อยากรู้แล้วไปดูเลยครับ อะ ไปดูเลย
ต้องขอขอบคุณคุณมิสเตอร์โจอี้ด้วยนะครับ
ที่ตอบมาถูกกันนะครับ

ว่าการรับน้องหรือเป็นการแบบทำโทษของคุณตำรวจเก๊
คือตำรวจจริงจับตำรวจเก๊ได้
ทำโทษอย่างไรก็ตอบมาถูกนะ
ตอบก็คือ พุ่งหลัง แทงหลัง
พุ่งหลัง อ่าพุ่งหลังนะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ตอบถูกด้วยนะคะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ
ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะ ครับ
ลากันไปด้วยภาพความน่ารักของน้องหมูโชว์ลีลาการเล่นฮูลาฮูป

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และ
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง